ส่วนเรื่องของเรายังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้ไปกันนะครับ
ไปดูร้านกาแฟร้านนี้ที่เขาใจดีใจดีสำหรับใครที่ไม่มีเงิน
ไม่มีตังค์จริงหรือว่าท้องอยู่เออตั้งคันสาวที่ตั้งคัน
สามารถไปดื่มกินกาแฟหรือว่าชาหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ
ที่เป็นเครื่องดื่มของร้านนี้ได้ฟรีเลยทีเดียว
นี่เลยครับกาแฟดอยหนอกนะครับคุณผู้ชม
พาไปที่ จังหวัดพยาวฮะ
ร้านนี้นะครับเขาเป็นร้านแบบเปิดท้ายขายกาแฟแบบอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เขาจะจอดรถอยู่นะครับที่บริเวณหน้าลานรูปปั้นพญา
นาคริมกว้านตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาบอกว่าเป็นร้านขวัญใจวัยโจแล้วก็หลายวัย
ย่านนั้นเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดพยาว
เพราะว่าอะไรรู้ไหม วิธีการเลือกกาแฟของเขา ยังไง
แล้วก็วิธีการชงนี่ไม่ธรรมดา ดูดูซะก่อนดูซะ
ต้มกาแฟนะคะ ถูกต้องครับ
แล้วเขาเลือกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าแบบแท้
กลิ่นหอมละมุนแล้วก็รสชาตินี่สุดยอด
คอกาแฟได้ลองดื่มกินดูแล้ว
แล้วก็จะรู้ซึ้งถึงรสชาติว่าของเขาดีจริง
แล้วราคาไม่แพงเขาบอกว่า
โลแกนก็คือราคาหลักสิบวิวหลักล้าน

แล้วราคากาแฟก็ไม่แพงแล้วยกนิ้วโป้งให้แบบนี้
กดไลค์กดแชร์สิครับรออะไร
อ้าวแล้วที่สำคัญนะครับเขาบอกว่า
เจ้าของร้านเนี่ยนะใส่ใจในเรื่องของกาแฟอย่างดี

ขายกาแฟที่นี่มานานถึงห้าปีแล้ว
แต่ทำไมทำไมถึงมีโซโลแกนที่มันไม่เหมือนใคร
แล้วทำไมพี่ถึงใจดีแบบนี้
ไปลองฟังเสียงของเจ้าของร้านดูครับ
ให้ลูกค้าได้กินกาแฟแท้ ขายที่หน้ากวานหน้ากวานพยาวค่ะ ตรงหน้าลานพญานาคนะคะ ตรงนี้
จุดชมวิว กาแฟเราราคาหลักสิบแต่วิวหลักล้านนะคะ ตรงนี้เราอยากให้ลูกค้าได้ทาน กาแฟสดๆใหม่ๆทำสดๆไม่มีการค้าง

ริฟต์ก็คือการที่เราเบิ้ลเครื่อง

ไม่ใช่ อันนั้นแข่งรถ ล้อจะ ควันพุ่ง

กาแฟดริปก็คือไม่ต้องมันไม่ต้องใช้ไอ้เครื่องอะ
เครื่องต้มอะเข้าใจไหมเขาใช้วิธีการที่จะให้น้ำ

ออกมาเนี่ยอันนี้เป็นหม้อต้มเห็นไหมคุณ
เวลาเดือดเนี่ยมันก็จะปุดออกมาแบบนี้

วิธีการชงกาแฟมีหลายแบบนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมเล่าอีกนิดนึงแล้วกันว่า

สำหรับใครที่ไม่มีเงินจริงนะ
อยากจะดื่มกาแฟสักแก้วไปบอกพี่เขาก็ได้

ใครที่ตั้งคันผู้หญิงที่ตั้งคัน

ไม่ได้อย่างคุณชนะคันเนี่ยไม่ได้ค่ะ

ขอกาฟงกาแฟเขาก็ให้ฟรีนะ

เพราะว่าตั้งคันไม่ดื่มกาแฟหรอก
แต่เขามีอย่างอื่นมีเห็นมีไข่ลวกมีเมนูอื่น